ไม่ว่าจะฉายาเขาเป็นตุ๋ยมหาภัยหรือว่าเป็นตุ๋นมหาภัยก็ตามนะฮะ
แต่ว่าคนนี้เขาไปหลอกลวงปลดทรัพย์อมนกเขา

ก่อเหตุนับครั้งไม่ถ้วนก่อเหตุมาตั้งแต่ปีหกศูนย์
อ้างว่าส่วนใหญ่ผู้ชายที่เขามีอะไรด้วยเนี่ย

อ๋อเหรอเออนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบว่า
ผู้ชายที่เขามีอะไรด้วยเนี่ยบางคนอาจจะอายุต่ำกว่า
มันเป็นเยาวชนก็จะโดนข้อหานักกว่าเดิมนะ
นี่คือเจ๊ต้นนะคะเจ๊ต้นเนี่ย
ต้นหรือว่านายพงศกรอุ่นศรีอุไรอายุ สี่สิบ ปีนะครับ
ซึ่งมีอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
วินบขศเก่าในท้องที่เขตเทศบาลนครระยอง
นายพงศกรมีพฤติกรรมตระเวนลักทรัพย์เหยื่อ
ที่จอดรถแล้วก็หลับอยู่ข้างทาง
เหยื่อกลับจากเที่ยวสถานบันเทิง
บางคนอาจจะเมาขับรถไม่ไหวสลบสลายอยู่ในรถ

เห็นรถคันไหนจอดอยู่ข้างทางแล้วคนขับหลับ
เอาล่ะก็ลักทรัพย์เลยฉกเอาทรัพย์ไปเลย
หลังก่อเหตุล่าสุดถูกตำรวจสพบ้านฉางตามรวบตัว

เจ๊ต้นรับสาภาพบอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
ตั้งแต่ปีหกศูนย์ถามว่าก่อเหตุมากี่ครั้งแล้ว
เขาบอกโอ๊ยจำไม่ได้แล้วรู้แต่เยอะ เออ เยอะ
โดยใช้วิธีตระเวนหาเหยื่อในช่วงกลางคืน
เหยื่อที่เป็นคนเมาแล้วก็จอดรถนอนข้างถนน
หากไปปลุกไม่ตื่นสักทีก็ทีนี้แหละฮะก็จะรู้เลย
ว่าเขาสลบแน่นอนสลบสลายเลยไม่ตื่นฮะ

ส่วนเหยื่อรายใดที่ปลุกตื่น
เขาก็จะพูดจาหวานล้อมต่างนานาโอ้หล่อจังเลยอย่างนู้นอย่างนี้
แล้วก็ขออมอวัยวะเพศของเหยื่อซะงั้น
ส่วนรายใดที่รูปร่างหน้าตาดีก็จะขอให้ร่วมเพศกับเขา
ส่วนใหญ่แล้วเหยื่อจะสมยอมไม่ขัดขืนอันนี้เขาบอกนะ
โดยเขาบอกว่าเป็นความสุขของทั้งสองฝ่าย
แล้วก็เลิกลากันไปไม่มีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนยืดยาว
คือหมายถึง one night stand เสร็จแล้วจบเลิกลา
บนรถหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เขา
แต่เขาทำแบบนี้มาประจำตลอด

นั่นไงไม่มีสติก็เออเออ แล้วมีไหมอะ
แบบที่เมาแล้วแบบไม่มีสติปลุกเท่าไหร่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นอะ
ก็ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นก็จะเอาทรัพย์สินไง
เธอเธอไม่ตื่นใช่ไหมฉันขอทรัพย์สินไปแล้วกันนะครับ

เอาไปซื้อบริการผู้ชายคนอื่นให้มาร่วมหลับนอนแทน

นำเงินไปใช้ส่วนตัว
หลังจากที่เราเจอเหยื่อเขานอนหลับอยู่

ไม่เปิดจะเปิดจะอยู่เฉพาะที่เขาเปิดแง้มไว้ประมาณนี้

จะหยิบก็คือที่ตกอยู่อยู่ข้างล่างประมาณนี้
ถ้าไปลื้อกระเป๋ากางเกงหรืออะไรจะจะไม่ ทำ แล้ว

แล้วเขาตื่นออกมาเนี่ยเราจะแลกกับเขายังไง
นี่คือเราเกิดความเราเกิดอารมณ์ยังไงบ้างเมื่อเห็นผู้ชายแบบนี้ ก็คือเห็นแล้วชอบมีความมีความต้องการอะไรประมาณเนี้ย อืมนะฮะ
คือชอบผู้ชายอยู่แล้วแล้วก็พอเห็นว่าเมาด้วยแหละ

เขาก็บอกตรงแหม ตำรวจก็ถามตรงนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลปาปักคังภูมิกับสพบ้านฉาง
บอกว่าผู้ต้องหาตระเวนล่าเหยื่อหลายท้องที่แล้ว

แล้วก็ข้ามที่ไปสัตหีบด้วยนะ
ข้ามท้องที่ไปที่สัตหีบชนบุรี
ตามชายหาดชายทะเล
ใครเมาใครจอดรถไว้หรือว่าไม่ต้องจอดรถหรอก

ก็ไปขโมยทรัพย์สินเขาเหมือนกัน

บอกนับครั้งไม่ถ้วนเป็นร้อยรายแล้วนะคุณ
แต่ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ นักท่องเที่ยวเงียบ

เขาก็เลยไม่มีรายได้เหมือนกันเจ๊ต้นเนี่ยนะ
คือเขาก็ไม่ได้ขโมยไม่ได้ปลดทรัพย

ส่วนของกลางรายสุดท้ายที่เจ๊ต้นได้ไปเนี่ย

ต้นนำไปขายที่ร้านทองในตัวเมืองระยอง

ยังเหลืออีก สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
เพราะทองขายได้สักโอ้โหหลายบาทนะ
ใช่ทองแพง สามบาทก็ไปขายได้ เจ็ดแปดหมื่นแล้วนะ ค่ะ
ทีนี้ครับตำรวจจะดำเนินคดี
เจ๊ต้นข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกในการกระทำผิด
หรือเพื่อการพาทรัพย์นั้นไปหรือรับของโจร
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนผู้เสียหายคุณผู้ชายหลายท่าน
ที่อาจจะผ่านมือเจ๊ต้นหรือว่าถูกเจ๊ต้นลักทรัพย
นะฮะขอให้ท่านไปชี้ตัว
เพื่อแจ้งดำเนินคดีเพิ่มเติมได้ที่สพบ้านฉาง

เพราะว่าเจ๊ต้นก่อเหตุกับคนเป็นร้อยเลย

เนี่ย มีอีกไหม ระวังแล้วกัน

โดยเฉพาะใครที่ไปเที่ยวแล้วก็หมดสติแบบนี้